ถกกันข้ามวันข้ามคืนถกกันอย่างยืดเยื้อตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสมาจนถึงระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ
แต่ว่าในที่สุดแล้วนะครับที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็สามารถที่จะออกแถลงการร่วมกันได้
ทำให้ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยเหมือนกับการประชุมที่ประเทศกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ไม่สามารถออกแถลงการร่วมกันได้
โดยประเด็นที่บรรดาประเทศสมาชิกอาเซียนยังคงมีความเห็นไม่ตรงกันก็ยังคงเป็นปัญหาในเรื่องของทะเลจีนใต้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะสามารถออกแถลงการร่วมได้ในครั้งนี้ แต่ว่าในเนื้อหาก็ไม่ได้มีการระบุอ้างอิง ถึงคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่ได้มีไปก่อนหน้านี้
ที่ได้ระบุว่าจีนไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ภายใต้ เก้า เส้นประนะครับ
ซึ่งปัญหาทะเลจีนใต้ยังคงเป็นบททดสอบที่สำคัญของความเป็นเอกภาพในอาเซียนหลังจากการเป็นประชาคม
รวมไปถึงการรับมือกับจีนและก็สหรัฐ ประเทศมหาอำนาจที่สำคัญที่ต้องการแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาค
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโข รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ
เอกสารหนา สามสิบเอ็ด หน้าฉบับนี้คือแถลงการณ์รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ซึ่งทุกฝ่ายจับตาถึงเนื้อหาที่อยู่ภายใน โดยเฉพาะเนื้อความที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทะเลจีนใต้
ที่มีคู่ขัดแย้งหลักคือมหาอำนาจอย่างจีน และชาติสมาชิกอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์
ในแถลงการณ์กล่าวถึงข้อขัดแย้งในทะเลจีนใต้อย่างชัดเจนในหน้าที่ ยี่สิบเก้า
โดยทะเลจีนใต้เป็นเนื้อหาส่วนแรกในประเด็นระดับภูมิภาคและนานาชาติ
ซึ่งสาระสำคัญคือรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ย้ำหลักเสรีภาพในการเดินเรือทะเล
และความสำคัญของการปลอดอิทธิพลทางการทหารในทะเลจีนใต้
นอกจากนี้ยังจะมีการตั้งสายด่วนระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของแต่ละชาติ
โดยไม่ปรากฏข้อความที่อ้างถึงคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
สอดคล้องกับการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่อาวุโสที่บอกว่า
การอ้างถึงคำพิพากษาเป็นสิ่งที่กัมพูชาไม่ต้องการ
ให้ปรากฏอยู่ในแถลงการณ์ฉบับนี้
แต่นอกหัวข้อทะเลจีนใต้ในบางช่วงของแถลงการณ์
ก็มีการพูดถึงปัญหานี้แบบอ้อมๆ เช่นในวิสัยทัศน์
ซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนแรกสุดของแถลงการณ์
ในย่อหน้าที่สองประกาศชัดเจนว่า
อาเซียนจะรักษาสันติภาพ ความมั่นคงและเสถียรภาพ
และการแก้ปัญหาข้อขัดแย้งโดยสันติ

รวมทั้งอนุสัญญาของสหประชาชาติ
ว่าด้วยกฎหมายทางทะเล ปี สองพัน
ดูเหมือนว่าแถลงการฉบับนี้จะได้รับการถกเถียง

จนแทบจะนาทีสุดท้ายก่อนจะเผยแพร่ออกมา
พอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ได้หารือนัดพิเศษโดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพ
แต่มีรายงานว่าอินโดนีเซียได้เป็นโต้โผหลัก

การหารือนอกรอบเพื่อหาข้อยุติ
ในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้
ซึ่งในตอนนั้นเป็นเพียงส่วนเดียว
ที่รัฐมนตรีต่างประเทศทั้ง สิบ ชาติ
ไม่สามารถตกลงกันได้
หลายฝ่ายยังจับตาไปยังภารกิจหลังจากนั้น
คือการที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ต้องร่วมประชุมกับนายหวังอี้
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน
ท่ามกลางข้อขัดแย้งเกี่ยวกับปัญหาทะเลจีนใต้

จะถูกจับตามองเป็นพิเศษครับ

รัฐมนตรีอาเซียนกับจีน
ซึ่งนี่ก็เป็นอีกครั้งที่รัฐมนตรีต่างประเทศจีน
และคู่ขัดแย้งสำคัญในทะเลจีนใต้
ทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศจากฟิลิปปินส์
เวียดนามและชาติอื่นในอาเซียน
ได้มีการมาพบปะพูดคุยกันในที่ประชุมครับ
แม้จะไม่มีรายงานบรรยากาศภายในห้องประชุม
ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน

แต่นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีน
ก็ออกมาแถลงข่าวพูดถึงประเด็นทะเลจีนใต้ในวันนี้ด้วย
โดยเขาหวังว่าความขัดแย้งในน่านน้ำ
จะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีน
พร้อมยืนยันว่าอาเซียนเชื่อมั่นในการเจรจาแบบทวิภาคี

อาเซียนมีท่าทีชัดเจนที่ไม่สนใจสถานะของผลการตัดสิน
ของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ที่ยื่นฟ้องโดยรัฐบาลฟิลิปปินส์ชุดเก่า
เพราะอาเซียนคิดว่านี่เป็นเรื่องของสองฝ่าย
ที่จีนและฟิลิปปินส์ต้องเจรจา
และอาเซียนต้องสนับสนุนการพูดคุยเพื่อแก้ปัญหานี้
ขณะที่นายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ซึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ในวันนี้
จะยังไม่มีท่าทีหรือให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับทะเลจีนใต้

นายแครีได้หยิบยกประเด็นทะเลจีนใต้ขึ้นมาพูดคุย
กับบรรดารัฐมนตรีจากชาติอาเซียนเช่นกัน
โดยยังคงแสดงจุดยืนของสหรัฐ
เหมือนที่เคยประกาศมาโดยตลอด
ขณะเดียวกันนายจอห์นแครีและนายหวังอี้
สองรัฐมนตรีต่างประเทศมหาอำนาจ
ได้มีการหารือทวิภาคีแล้ว
โดยคาดว่าประเด็นที่ทั้งสองคงไม่อาจเลี่ยงที่จะพูดได้
คือการพูดถึงปัญหาน่านน้ำ
ทั้งในทะเลตะวันออกและในทะเลจีนใต้
แม้แถลงการร่วมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน

แต่ในวันพรุ่งนี้หลายฝ่ายยังคงจับตามอง
ปฏิกิริยาจากสองชาติมหาอำนาจ
อย่างจีนกับสหรัฐที่ต้องประชุมร่วมกัน
ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศเอเชียตะวันออก
และการประชุมความมั่นคงในภูมิภาค
ซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐจะใช้เวทีนี้
แสดงจุดยืนเรื่องทะเลจีนใต้
และจีนมักจะแสดงความไม่พอใจ
เพราะจีนเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาของจีน
กับประเทศคู่กรณีไม่เกี่ยวข้องกับสหรัฐ
จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศลาว